เรื่องที่ชาวบ้านเขาฮือฮานะครับบริเวณป่าไผ่อยู่หลังบ้านเลขที่
หกสิบสามทับสี่หมู่สี่ตำบลพนมเศษอำเภอท่าตะโกนะฮะ
เป็นบ้านของนางแสงเทียนอินทรประสิทธิ์อายุห้าสิบปี
นี่ครับเขาก็ไปกราบไหว้บูชากันเพราะว่ามีหน่อไม้ขึ้นมาที่
กอไผ่ป่า แต่ทีนี้ขึ้นมาดูลักษณะครับ
ชาวบ้านบอกว่าโอ้โห แตกหน่อแตกยอดมาเหมือนเสียญพญานาคเลยอะ อ่า อืม
เอาไปไหนแล้วเซียนพญานาคเดี๋ยวช่วยกันดูอีกทีนึงว่าเหมือนไหม
นะครับนี่เหมือนไหม เดี๋ยวเดี๋ยวขอนับก่อนค่ะ
ว่ามีกี่กี่แฉกออกมา นับแฉกที่เสียญพญานาคได้
อย่าไปนับไผ่ข้างหลังนะ ไม่งั้นยาวหมดเวลาก็ไม่พอนะครับ
ชาวบ้านที่ใกล้เคียงเขาก็มาครับเขาก็มากราบไหว้บูชากัน
ก็แล้วแต่ความเชื่อแล้วครับบางคนเขาก็บอกว่า
จะให้โชคเป็นเลขนู้นเลขนี้อะไรก็ว่ากันไปแต่ความจริงมันก็ขึ้นมาเยอะ
คือมะพร้าวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นแตกหน่ออะไรได้
บางทีก็ขึ้นมาลักษณะรูปทรงต่างก็ว่ากันไป
เป็นงูแผ่แม่เบี้ยก็มีเสียญพญานาคก็มีนะครับ
ส่วนที่จังหวัดระยองค่ะไปดูกันต่อเลยไหมคะ
อ่าดีฮะ ต้นกวักมรกฏเป็นต้นไม้มงคล
ที่เจ้าของร้านขายของชำเขาปลูกเอาไว้ในกระถางหน้าร้าน
และเจ้าของร้านนี้บอกว่าถูกลอตเตอรี่หลายงวดแล้วนะ
ถูกแบบติดติดติดกันเลยตั้งแต่ปลูกเนี่ย
ต้นนี้บางบ้านเขาก็เรียกกวักเงินกวักทองคุณเขียนมาสอน
ใช่ค่ะก็เรียกเงินเรียกทองเข้ามาไงนี่ไงบ้านเลขที่รู้ใจจริง
นายสุทนสุขล้นเหลือเป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
อยู่หน้าโรงเรียนวัดบ้านฉางอะค่ะพาไปดูครับปลูกอยู่หน้าร้านนะคะ

เลยให้พี่วินมาชี้เป้าแทนค่ะก็เลยชี้ให้ดู
ก็นับนู่นนับหนีกันไปอะไรกันไปนะคะ

เพราะว่าผู้สื่อข่าวเราบอกให้ช่วยนับให้หน่อยว่ามีกี่ใบ
เขาบอกแค่ว่าปลูกมาห้าหกปี
ไม่ยอมนับใบให้อะ เมีย

แต่เจ้าของร้านบอกว่ามีเลขเด็ดเอาไว้ในใจแล้ว
เขาบอกเราแต่เราไม่บอกคุณผู้ชม
เขาก็เลยบอกว่าขอให้มีโชคมีลาบทุกงวดต่อไป

ก็เป็นการไปดูสถานที่ท่องเที่ยวต่างต่างใช่ค่ะ